ช่วงนี้นะครับเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุด
จากคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานสดมาจากศาลรัฐธรรมนูญครับเชิญครับ

ค่ะบรรยากาศล่าสุดที่ด้านหน้าศาลรัฐธรรมนูญนะคะ
ณขณะนี้นะคะยังคงเป็นไปอย่างเรียบร้อยค่ะ
มีมวลชนที่จะเดินทางมาให้กำลังใจนายธนทร
ทยอยเดินทางมาที่ด้านหน้าสารรัฐธรรมนูญบางส่วนแล้วนะคะ
และก็จากการที่ได้ไปพูดคุยกับ มวลชนที่มาให้กำลังใจนะคะ
หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
พร้อมที่จะน้อมรับคำตัดสินในวันนี้หากจะออกมาในทิศทางไหนค่ะ
เหลือเวลาอีกสองชั่วโมงนะคะที่สารรัฐธรรมนูญจะอ่านคำพิพากษา
คดีที่กรกตร้องให้วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายธนทร
จึงรุ่งเรืองกิจสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพักอนาคตใหม่จะสิ้นสุดหรือไม่
จากกรณีการถือหุ้นสื่อบริษัทวีลักษณ์มีเดียจำกัดค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการจัดสถานที่และวางมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยค่ะ
มีการกำหนดพื้นที่ของผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าออกชัดเจนค่ะ
พร้อมทั้งนำแผงเหล็กมากั้นแนวเขตของสารรัฐธรรมนูล
ซึ่งแยกโซนให้สื่อมวลชนติดตามการอ่านคำวินิจฉัยจากโทรทัศน์วงจรปิดที่ถ่ายทอดมาจากห้องพิจารณาคดีค่ะ
ขณะที่มวลชนที่จะมาให้กำลังใจนายธนทรนะคะ
ก็ทยอยเดินทางมาที่สารรัฐธรรมนุนแล้วบางส่วนค่ะ
รวมถึงนายบัณฑิตลิ้มจิตกรค่ะบิดาของนายเท่าพิภพสสพรรคอนาคตใหม่
ก็เดินทางมาที่สารรัฐธรรมนูลเพื่อให้กำลังใจนายธนทรค่ะ
พร้อมกับบอกว่ามวลชนกลุ่มใหญ่จะมารวมตัวกันที่ศาลตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
เราก็ทราบกติกานะครับเราก็ต้องพูดเราทราบกติกาสังคมดี ว่าเราจะต้องวางตัวอย่างไร
เรามีความปรารถนาดีและจริงใจนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องที่เราจะมาทำอะไรให้เป็นที่เดือดเนื้อร้อนใจกับทางศาลหรือว่าทางสังคมที่เราเข้ามานะครับ
โดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้ซึ่งเป็นศูนย์ราชการเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ
รวมถึงสถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ที่แจ้งว่าจะส่งผู้แทนเข้าร่วมรับฟังด้วยค่ะ
ขณะที่คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูญนะคะ
ได้ประชุมในเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
เพื่อแถลงด้วยวาจาและลงมติค่ะ
ก่อนที่จะมีการอ่านคำวินิจฉัยในเวลา สิบสี่นาฬิกา
ซึ่งทางศาลจะมีการตัดสัญญาณโทรศัพท์ในห้องพิจารณาคดี
เพื่อเหตุผลด้านความปลอดภัยค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของนายธนทรในช่วงเช้านะคะ
นายธนทรยังคงปฏิบัติภารกิจตามปกติค่ะ
โดยได้เดินทางไปเข้าร่วมประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญ
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่รัฐสภาค่ะ
ในส่วนของงบประมาณสำนักความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงการคลังค่ะ
ซึ่งบรรยากาศในที่ประชุมนะคะนายธนทรก็ยังคงพูดคุยหารือ
กับเพื่อนสมาชิกเกี่ยวกับเนื้อหาในที่ประชุมตามปกติ
แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่านายธนทรมีสีหน้าเคร่งเครียดบ้าง

และในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
นายธนทรจะพบปะพูดคุยกับสสของพักอนาคตใหม่
ก่อนที่จะเดินทางมาฟังคำวินิจฉัยที่สารรัฐธรรมนูล
ซึ่งก็แจ้งว่าจะไม่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดค่ะ
ตามกำหนดนะคะนายธนทรจะเดินทางมาถึงที่ศาลรัฐธรรมนูญ
ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
พร้อมกับจับตานะคะว่าแนวทางในการอ่านคำตัดสินวันนี้จะออกมา
อย่างที่นักวิชาการได้มีการคาดการณ์ไปก่อนหน้านี้หรือไม่ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ขอบคุณทีมข่าวด้วยนะครับก็วันนี้ต้องจับตามองแล้วครับ
ผิดหรือไม่ผิดอย่างไรมันมีผลต่อเนื่องต่ออนาคตของนายธนาธรแน่นอนนะครับ
ถ้าไม่ผิดก็การทำหน้าที่ในการเข้าสภาในการเป็นสอสอ
หรือถ้าผิดนะครับก็ต้องดูว่ากรกตเขาจะดำเนินคดีอาญาต่ออย่างไรนะฮะ